ว่าแล้วค่ะไปขอขยี้นิดนึงนะคะกับเมื่อวานนี้นะคะ
กับช็อตประวัติศาสตร์ พี่แจ๊คน้องถามหน่อย
ถามในฐานะคนดูเลยนะ หลังเวทีหรือหน้าเวทีเขาต่างกันหรือเปล่าอะไรยังไง

คือจริงนะคะก็เมื่อวานเนี่ยนะคะเป็นการเปิดตัวซีรีส์นะคะ
จริงก็เป็นโปรเจคที่พี่เป๊กสัญชัยก็คือสามีพี่ธัญญาเนี่ยแหละค่ะ

ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะทำกับพี่ชอต
ซึ่งพี่ชอตอย่างที่ทราบก็ออกมาจากแกรมมี่

กับพี่กู่ซึ่งเป็นผู้กำกับนะคะมือทองประจำตัวของเขา

พี่เป๊กก็บอกว่าจริงเนี่ยตั้งใจทำโปรเจกต์นี้นะคะ
เพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกแยกที่เกิดขึ้น

คือมีปัญหาอะไรเนี่ยเราคนไทยเหมือนกัน
ก็น่าจะเคลียร์กันได้ปรองดองกันได้สามัคคีกันได้นั่น
ซึ่งธัญญาพิงกี้ก็เป็นคนที่มีภาพลักษณ์

ไม่น่าจะกลับมาโคจรเจอกันได้

แต่ว่าจริงแล้วนะคะโปรเจกต์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพูดภาษาชาวบ้าน

อันนี้คือไปสัมภาษณ์พี่เป๊กส่วนตัวมานะคะ

ซึ่งเรื่องราวก็จะโยงใยกันไปถึงภาคใต้
เมื่อวานพี่ธัญญาหุ่นเป๊ะมาก คือนอกซีนคือแยกห้องแต่งหน้ากันค่ะ อ่า ใช่ค่ะ เอา

มีมุมของตัวเองก็คือโขกมาแบบว่า
ใช้สมาธิในการปั้นหน้าให้ซุปตาของตัวเอง
แล้วก็โขกเสื้อผ้าหน้าผมมาเพื่อให้สวยเป๊ะปังนะคะ

เราไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะว่าจะเป็นไงค่ะ
เรื่องราวมันผ่านมานานแล้วอะค่ะ
เราก็แบบไม่ได้ติดใจอะไรอะ

มันเป็นเรื่องในอดีตที่มันผ่านมาแล้ว
ต่างคนก็ต่างดำเนินชีวิตของตัวเอง
มาแบบจนถึงทุกวันนี้แล้วอะค่ะ
ถามว่าเลือกนานไหมกว่าจะรับ
คือก็พูดเหมือนพี่ย่าเมื่อกี้ว่ามันทำเพื่อประเทศ
แล้วอีกอย่างที่อยากได้แบบมาทำงานกับพี่ย่าด้วยจริง
เพราะรู้สึกว่าคือครั้งหนึ่งคือเราเคยไม่นี้ต่อกัน
แล้ววันนี้ได้มากี้ก็รู้สึกรู้สึกดีใจ
แล้วก็กลายเป็นคนที่กี้รักมาก
แล้วก็เหมือนกับเป็น คือตอนถ่ายแบบรู้สึกตัวหอมมาก
ดราม่าไม่มีแล้วค่ะไม่มีเลยจริง
คือถ้ามีดราม่านะสำหรับตัวธัญญานะธัญญาไม่ทำ
คือชัดเจนเลยว่าถ้าเรายังไม่โอเคเราก็ไม่ทำ
แต่เราโอเคจริงเราถึงได้ออกมาทำงานนี้
เราก็ไปกำหนดความคิดของคนอื่นไม่ได้นะคะ
มันก็ต้องมีคนที่คิดในแง่ลบอยู่แล้ว
แต่แต้วเชื่อว่าคนที่คิดในแง่บวกต้องมีมากกว่าอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่า เหมือนแบบคนทะเลาะกันอะ
แล้ววันหนึ่งกลับมาคุยกันกลับมาดีกัน

ใช่ค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ
คนทะเลาะกันมาเจอกันโอ๊ยตุนกลิ่นตุ่น

คุณผู้ชมแล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องราวคึกโครม

ฮาเป็นภาพแบบถ่ายทีเซอร์เนี่ยค่ะ

ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะแต่เบื้องลึกเบื้องหลังจะยังไงก็รอดูกันอีกที

ไม่ใช่เรามีตัวอย่างด้วยทีเซอร์แซ่บมากให้ดูก่อนเลยนะคะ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
ตัวอย่างไม่ได้ดูดิฉันนะคะ
ว้าว
อ้าวคุณผู้ชม
คุณผู้ชมแซ่บจริงรอดูนะคะถามพี่กูมาแล้วค่ะยังไม่ถ่ายทำนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าน่าจะได้ดูปีนี้แล้วก็ดูทางออนไลน์ค่ะ

แล้วก็ค่อยรวบรวมหาช่องมานำเสนอแนะนำช่องไทยรัฐของเราก็ได้นะคะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตาม
ไม่ใช่เรื่องผัวเมีย มันน่าจะมีอะไรแฝงอยู่นะคะ ไม่เรื่องผัวเมียแต่ว่าเรา